คนร้ายก็ต้องจับควายก็ต้องเลี้ยงฮะเกิดขึ้นจริงจริงครับ
คุณผู้ชมครับระดับท่านรองผู้กำกับฮะ
ท่านรองผู้กำกับในตำรวจท่านนี้คือพันตำรวจโทจำลองทัพศรีแก้ว
ท่านรองภูมิกับสอบสวนนะครับสพดงเย็นที่บ้านดุงอุดรธานีฮะ
นี่คือที่โต๊ะทำงานก่อนโต๊ะทำงานเนี่ยโอ้โหขึ้นชื่อว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหงานเยอะจริง อ่าค่ะ
ท่านเป็นตำรวจที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วตั้งใจทำงานหน้าที่ให้ตัวเองดีที่สุดนะครับ
แล้วก็ยังมีงานอดิเรกนะครับหรืองานรองท่านชอบเลี้ยงควายครับ
เลี้ยงควายเป็นงานเสริม ว่างปั๊บออกเวรปุ๊บ ค่ะ
ท่านก็ไปตัดย่ามาเลี้ยงควายบ้างนะฮะหยอกเล่นกับควายบ้าง
คือท่านตั้งใจไว้ว่าหลังจากเกษียณอายุราชการเนี่ยนะฮะก็จะมาเลี้ยงดู ควาย นี่นี่ นี่นี่ โอ้ นี่นี่ ค่ะ
ลูกของท่านท่านท่านเรียกแบบนั้นเลยนะนี่แหละครับ
ถ้าเลี้ยงควายงามฮะเลี้ยงควายงามเป็นเผือกสามตัวแล้วก็ดำสองตัวโอ้ยสวยจริงจริง
นะครับอยากรู้ชื่อไหมท่านเล่าท่านเล่าท่านบอกชื่อด้วยนะ
ชื่อบัวแก้ว มารวย แม่บัวทอง มีลูกชื่อศรีนิน แล้วก็มีน้องเล็กตัวเมียชื่อขวัญทอง
ตัวนี้ชอบมากหลงมากเดือนกว่าแล้วนี่ฮะ คุณผู้ชมครับ คือขวัญทองเนี่ยมีน้ำหนัก
คลอดเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ ตอนที่นัดหมอให้มาทำคลอดน่ะ
ตอนที่มันจะออกลูกเนี่ยหมอไม่มา หมอไม่มาทำไงอะต้องทำเองครับ
ท่านทำเองฮะทำคลอดควายเองครับ ท่านบอกดีใจสุดๆเพราะว่าแม่ควายเผือกออกลูกเป็นตัวเมียสีดำ ค่ะ
เพราะว่าโบราณเขาบอกว่าควายเผือกออกลูกดำเตรียมขยายคอกหากควายดำออกลูกเผือกรีบขายหนี
ท่านบอกท่านชอบชีวิตแบบนี้มากอยู่ตามธรรมชาตินะครับ
เลิกงานก็มานอนให้ขวัญทองมาหนุนตัก แน่ นะครับท่าน บอกว่า เหมือนมี ลูกอีกคนหนึ่ง อื้อ ฮือ น่าอิจฉานะ อืม ค่ะ
แต่ท่านก็ทำทั้งงานในหน้าที่แล้วก็เลี้ยงควายที่ท่านรักครับ
ก็จะได้ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายได้บ้างเพราะว่างานตำรวจเนี่ยเครียดนะคะ